ผู้โดยสารสาวคนหนึ่งค่ะโดยสารรถตู้นะคะเป็นสายอุดรหนองคาย
และหลังจากนั้นไปเจอว่าคนขับรถขับรถหวาดเสียวคุณ
ขับเร็วด้วยปาดซ้ายปาดขวาใครที่ขวางเนี่ยบีบแตร่ไล่หมดเลย
และยังไปเบียดบิ๊กไบท์เกือบตกถนนด้วยเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นนะคะซึ่ง มีภาพเนี่ยนะคะให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยนะคะ ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะว่าผู้ใช้บริการรถตู้นะคะ
ผู้โดยสารคนนี้ โดยสารเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์
ออกเดินทางจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคายนะคะ
ตั้งแต่แปดโมงเช้า เรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังทีหลังนะคะ
ตอนนี้รอภาพอยู่นะคะส่วนอีกหนึ่งเรื่องอันนี้เป็นภัยสังคม
มีผู้ชายเป็นโจรมาขโมยชุดชั้นในที่บ้านถึงหกครั้ง
พฤติกรรมที่บอกว่าแสบเนี่ยเพราะว่าขังเจ้าของบ้านไว้ในบ้าน
ก่อนที่จะก่อเหตุส่วนมากจะเป็นหลังบ้านราวตากผ้าต่าง
แต่ว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยจับไว้ได้ชัดเจนนะคะ
นี่เป็นภาพนะคะวิธีการของเขามุดมุดเข้ามาย่องเข้ามา
มาใกล้ๆราวตากผ้าสิ่งที่เอาไปคือชุดชั้นในอย่างเดียวนะคะ
เจ้าของชุดชั้นในหลายคนค่ะบอกว่าตอนนี้อยู่อย่างหวาดระแวงนะ
แล้วก็เข้าแจ้งความต่อตำรวจไปแล้วเรียบร้อยด้วยนะคะ
แสดงความ อัดอั้นตันใจเนี่ยนะคะหลังจากโจรหื่นมาขโมยชุดชั้นในในบ้านถึงหกครั้งติด
พร้อมระบุข้อความเหนื่อยแล้วจริงๆปวดหัวหนักมากเหมือนคนอกหักผิดหวัง
วันนี้คือชัวร์ ต้องจับโจรได้แน่พร้อมเปิดเผยว่าได้ทำตามคำแนะนำของตำรวจนะคะ
เพื่อจับโจรหื่นรายนี้แผนคือซื้อกางเกงในถูกมาแขวนล่อเยอะให้เลือกสบายใจ
โดยมีกล้องวงจรปิดเก็บภาพทั้งหมดไว้เป็นหลักฐานเนี่ยนะคะ
หลังจากที่คิดอุบายว่าซื้อกางเกงในใหม่ๆมาล่อมาตากไว้เขาก็มาตามนัดจริงค่ะโจร
เปิดเป้เดินเลือกกางเกงในแบบสบายใจแล้วก็เข้าออกรั้วแบบใจเย็น สองถึงสาม รอบรวมเวลาประมาณสิบนาที
เมื่อเรารู้ว่าโจรมาตามนัดก็โทรศัพท์แจ้งตำรวจเลยนะคะตำรวจสายตรวจมาแต่ว่าไม่ทันค่ะ
เพราะโจรรายนี้หนีไปได้ก่อเหตุ สองถึงสาม นาทีเท่านั้นเองนะคะตำรวจมาไม่ทันนะคะ
คนที่เป็นผู้เสียหายบอกว่ามันน่าเจ็บใจเพราะว่าโจรคนนี้ล็อกประตูบ้านของเรา
เพื่อขังเจ้าของบ้านก็คือเราเนี่ยเอาไว้ไม่ให้ออกมา ตั้งข้อสังเกตว่าโจรหื่นรายนี้อาจไม่ใช่คนโรคจิตธรรมดานะคะ
เพราะว่าก่อนก่อเหตุเตรียมการมาเป็นอย่างดีเตรียมการอย่างไรบ้างนะคะ
ถอดป้ายทะเบียนรถจักรยานยนต์ใส่หมวกกันน็อกขังเจ้าของบ้าน
แล้วก็เปิดเผยว่าหลังเกิดเหตุมาแล้วหลายครั้งแจ้งความไว้เหมือนกันนะ
แต่ว่ายังไม่สามารถจับกุมได้โดยบ้านที่เกิดเหตุอยู่ในซอยเจียมอนุสรณ์มหาชัย สมุทรสาครค่ะ
ความคืบหน้าเรื่องนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านผู้เสียหายนะคะ
โดยตัวเธอก็ได้พาผู้สื่อข่าวพาไปดูจุดเกิดเหตุเลย
โจรล็อกประตูขังเจ้าของบ้านเอาไว้
รวมทั้งบริเวณราวแขวนชุดชั้นในที่ถูกขโมยไปเนี่ย

ตัวเธอบอกว่าเกิดแบบนี้หลายครั้งทุกวันนี้
อยู่ระแวงมากและจนที่ก่อเหตุ
โจรที่ป่วยอันนี้เป็นการคาดการณ์ของผู้เสียหายนะ
ไม่น่าจะป่วยเพราะเตรียมการมาเป็นอย่างดี
หากเจอกันแบบซึ่งหน้าขณะที่ก่อเหตุ
อาจจะเกิดอันตรายที่มันมากกว่านี้ก็ได้นะคะ
กลัวนะคะเอาฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ
ทุกครั้งก็จะใส่กางเกงยีน
แล้วก็สะพายเป้มาใบหนึ่ง
ใส่หมวกกันน็อกสีขาวมาทุกครั้ง
แต่ครั้งแรกจะแบบปิด ปิดปากใช้แมส
หรือใช้ผ้าพันคอผ้าเช็ดหน้าอะไรอย่างนี้ผูกปิด
แต่ว่าอันนี้ก็หลังมาครั้งที่สี่ที่ห้า
เปิดไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน

เพราะว่าเออไม่รู้สิเราก็คิดว่า
ถ้าเขามาแบบไม่ขโมยของมีค่าอื่นเลย

เขาก็คงไม่ได้แบบไม่ได้แบบปกติร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ

แต่แบบเราก็กลัวว่าถ้าเกิดวันไหนวันหนึ่ง
มาเจอแบบประชิดตัวอะไรอย่างนี้

ส่วนความคืบหน้าของคดีเนี่ยนะคะ
หลังผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความไว้ที่

ขณะนี้ค่ะตำรวจกำลังเร่งสอบสวนอยู่
แล้วก็คาดว่าเดี๋ยวจะสามารถจับกลุ่มตัวได้เร็วนี้
เนื่องจากว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ก็สามารถจับภาพได้อย่างชัดเจนนะคะ